มันเป็นไปได้ไหมที่ตัวเอกสาร
ซึ่งเซ็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสาม นะคะ
แล้วบอกว่าเป็นแผนจัดซื้อจัดจ้างปีงบประมาณปีหกสาม
แต่แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะไปบังคับใช้
ในปีงบประมาณปีหกสี่ก็ได้
คือมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ

ตามมติครมนะคะมติครม อันหนึ่ง
วันที่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมันจะกำหนดว่ารายจ่ายลงทุนนะคะซึ่งอันนี้
จะเป็นเป็นการเป็นเป็นโครงการ ลงทุนเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเป็นการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ
กำหนดว่าถ้าจะขออนุมัติผูกพันข้ามปีงบประมาณ
ทุกรายการต้องได้รับการจัดสรรงบในปีแรก
ไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นการจองงบไว้ก่อนเอ่อเอ่อจองโครงการไว้ก่อนแล้ว

โดยที่ยังไม่ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณในปีแรก
ดิฉันก็คิดว่ามันคง ถ้าเกิดเป็นไปตามกฎหมายเนี่ย

แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ในชั้นกรรมาธิการที่เราได้ดูเอกสารจากทางกองทัพ
ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือหรือว่ากองทัพอากาศ

ที่ถึงแม้ว่าจะมีการตั้งงบในปีแรกนะคะไว้
แต่ว่าในในส่วนของการเบิกจ่ายในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
ก็มีการเบิกจ่ายที่ไม่ไม่ถึง
แล้วก็บางทีก็ไม่มีการเบิกจ่ายในปีแรกด้วยซ้ำไป
อันนี้เนี่ยเราก็เลย คิดว่ามีความเป็นไปได้
ที่จะมีการกันโครงการนี้ไว้
เนื่องจากว่าในปีงบปีปีหกสี่เองเนี่ย

ในส่วนของงบลงทุนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเนี่ยโครงการที่เป็นโครงการผูกพัน
อย่างเช่นโครงการจัดหายานเกราะล้อยางนี้นะคะ
ต้องผูกพันอย่างน้อย สาม ปีเนี่ย
ถ้าไม่ได้ถูกอนุมัติในปีปีนี้นะคะ

ว่าในอย่างน้อยๆในปี หกสี่ หกห้า แล้วก็ หกหก เนี่ย
จะยังสามารถที่จะดำเนินโครงการนี้ได้อยู่
แต่ว่าในทางในทางกฎหมายแล้วดิฉันคิดว่าเป็นไปได้น้อยมากค่ะ
ถ้าถ้าเรียนสรุปความคือว่าก็ก็คงเป็นได้แหละนะคะ
เซ็นปีหกสามขึ้นว่าเป็นแผนจัดซื้อจัดจ้างปีงบประมาณหกสาม

คือความหมายคือเหมือนกับแบบ เซ็นการันตีไว้ก่อน
ว่ายังไงงบปีหน้าต้องได้ทำโครงการนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ

ถ้ามันเป็นงบประมาณในส่วนของปี หกสี่ เนี่ย
ซึ่งมันยังไม่ได้เข้าสู่สภาในวาระที่
ยังไม่ได้มีการ อนุมัติโดยคอรมออีกครั้งหนึ่งโดยด้วยซ้ำไปเนี่ย
มันก็มันก็มันก็แปลกๆอะค่ะที่จะมีแผนจัดซื้อจัดจ้างออกมาแล้ว
ทั้งๆที่งบปี หกสี่ เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกอนุมัตินะคะ
ก็เป็นไปได้อย่างเดียวว่าเป็นการจองโครงการไว้ก่อนนะคะ

ซึ่งก็จะไปขัดกับมติครม.อยู่ดีนะคะ
ก็มันก็เป็นการถ้าถ้าถ้าเอ่อถ้าทางเลือกนี้เป็นไปได้เน
มันก็เป็นไปได้ค่อนข้างน้อยอะค่ะ
ขัดกับมติคอรมอแปลว่าอะไรคะ?
คือมันมีมติครมนะคะ ตอนปีเอ่อปี ห้าสอง นะคะ
บอกว่าถ้าจะของงบผูกพันข้ามปีนะคะก็คือ
กรณีนี้ก็คือ เอ่อ สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านเนี่ยมันไม่ได้เบิกจ่ายในปีแรกปีเดียว
แต่ว่ามันแบ่งออกเป็น สาม ปีนะคะ
มันจะต้องมีการต้องได้รับจัดสรรงบประมาณในปีแรก
อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ
ตอน จริงๆก็มีมติครม.บอกว่าให้ลดเปอร์เซ็นต์นี้ลงเหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยปีแรกมันต้องมีการเบิกจ่าย
ผูกพันไว้ก่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ

ขอเหมือนแบบกักงบประมาณพูดง่ายๆว่า ผูกพันไว้ก่ออืม
แล้วก็ค่อยๆเอาไปทำในทีหลัง

มันตัดไม่ได้สภาก็ตัดไม่ได้นะคะ
ก็จะเป็นเทคนิควิธีการที่ทำให้
ครม.เองเนี่ยมีมติออกมาว่า
ปีแรกเนี่ยต้องเบิกจ่ายอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้าถ้าตั้งในงบปี หกสาม

ขอไปเบิกจ่ายในงบปี หกสี่ เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ
คือจริงแล้วเป็นไปได้ที่
เอางี้นะคะคือในลักษณะของการข้ามปีงบประมาณเนี่ย
หลักวิธีปฏิบัติที่ทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ทำได้เบิกจ่ายแค่บางส่วนใช่ไหมคะ
แต่ว่าในกรณีนี้โดยเฉพาะเลย
ไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้
ก็คือเท่ากับ ว่าปี หกสาม จะเบิกจ่ายเป็นศูนย์อืม
แล้วค่อยไปเบิกจ่ายปีหกสี่ นะคะ เอ่อ แต่ว่า

ว่าเอาก็โอ้โหหกสามเจอวิกฤตโควิดขนาดนี้
เอาล่ะรู้วิธีปฏิบัตินะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ต้องทำไปก่อนเพื่อผูกพันอีกเนี่ยนะ
แต่มันเกิดโควิดไงก็นี่ก็ช่วยชาติไงก็เลย

ในปีงบประมาณหน้าแบบนี้ได้ไหมคะ?
ก็ในปี หกสี่ เองเนี่ยเราก็ยังไม่พ้นวิกฤตโควิดนะคะ
พูดง่ายๆ เพราะว่าหลายๆที่เนี่ยมันก็มีการประมาณการ
ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
มันจะไม่จบภายในภายในปีหกสาม
นะคะและอาจจะ ยาวนานไป สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนนะคะ
แล้วในปี หกสี่ เองเนี่ยก็มีการพูดถึงการว่า
จะต้องมีการตัดงบลงทุนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ดังนั้นเนี่ยโครงการลักษณะนี้
ก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีการพิจารณาใหม่อยู่ดีนะคะ
ถ้ามันไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรเนี่ย
มันสมควรที่จะต้องถูกยกเลิกไปก่อน
มากกว่าที่จะถูกชะลอไปค่ะ เอ๊ะในเวลา
เวลาที่เราพูดถึงแบบเวลาที่เราได้ยินหน่วยงานนะคะ

เป็นเป็นงบผูกพันเป็นงบผูกพัน

แบบนี้คือวิธีปฏิบัติโดยที่กฎหมายรองรับด้วยนะคะ
คือไม่ได้เอาตามใจตามสถานการณ์อย่างเดียว

ถ้าสมมุติเราเราไม่อยากให้โครงการที่บอกว่า
มันเป็นงบผูกพันมันเกิดขึ้นนะคะ
จริงๆแล้วงบผูกพันนะคะ
ตามกฎหมายเนี่ยในแต่ละครั้งก่อนที่จะตั้งงบประมาณได้
มันจะต้องถ้ามีมูลค่าของโครงการเกิน หนึ่งพัน ล้านขึ้นไปเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องเอ่อได้รับอนุมัติจากมติครม.
ได้รับอนุมัติจากครม.ก่อนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าเมื่อผูกพันไป
แล้วตั้งอยู่ในงบประมาณแล้วนั้นสามารถทบทวนได้ไหม
ฉันก็ต้องยืนยันว่ามันสามารถทบทวนได้นะคะ
หลายโครงการที่เราเจอในในชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะคะก็

ถึงแม้แต่ว่า ยังไม่ได้มีการเบิกจ่าย
มันก็สามารถที่จะเลื่อนไปก่อนชะลอไปก่อนได้
ส่วนในกรณีของการยกเลิก งบผูกพันนะคะ
ฉันก็ต้องขอ ยกตัวอย่างเดิมๆนะคะที่ครั้งที่แล้วเนี่
คุณวิโรจน์จากพรรคเดียวจากพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันก็พูดถึง
อันนั้นเนี่ยมีการจ่ายเงินมัดจำไปแล้วด้วยจ่ายเงิน
ไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นโครงการในลักษณะที่
ถ้าเกิดภาษาภาษาที่เราเข้าใจก็คือ
แต่ว่าในภาษาทหารสำหรับอเมริกาอย่างเดียว

ก็ยังมีการเดินทางนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไปเจรจากับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ก็เป็นการยกเลิกโดยที่ไม่ได้รับเงินมัดจำคืนนะคะ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยินดีตกลงนะคะ
ถ้าโครงการนี้มันเป็นผ่านโครงการความช่วยเหลือนะคะทางด้านการทหาร
แล้วเราไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาใหม่ว่า
ณตอนนี้งบประมาณของประเทศนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้
ไปเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็ประสบปัญหานี้กันทั่วโลกนะคะ
ก็ดิฉันคิดว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็ต้องเข้าใจ
แล้วก็เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีโครงการจัดซื้อรถยานเกราะประเภทนี้

ก่อนหน้านี้เมื่อปี หกสอง นะคะ จำนวน สิบ คันไปแล้วนะคะ
ก็ยังแต่ว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการส่งมอบนะคะ
ก็ถือว่าถ้าจะจำเป็นต้องใช้เราก็มีมาจำนวนหนึ่งแล้ว
นะคะ เพราะฉะนั้นอีก ห้าสิบ คันเนี่ยก็สามารถที่จะยกเลิกทบทวนสัญญากันใหม่ได้ค่ะ

คือข้อแรกคือว่ามันจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหมคะ

ค่ะ ก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีตัวอย่างที่เราที่เราเนี่ยก็ใช้การเจรจานะคะ
ดิฉันคิดว่าในยามนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ยต้องมีความเข้าใจแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ
และยิ่งโครงการนี้มันไม่ใช่โครงการที่เป็นระหว่างรัฐกับเอกชน
ที่จะทำให้เอกชนเสียหายและดำเนินการฟ้องกับเราได้นะคะ

แล้วทุกรัฐทุกประเทศในในเวลานี้เนี่ยก็ประสบกับปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าจะมีการเจรจานะคะกันใหม่นะคะว่าจะ ขอทบทวนสัญญาที่ได้ที่ได้เคยตกลงกันไว้
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกัน
เพราะว่า ตามเอกสารของกรมสรรพาวุธทหารบกเองก็ยังเป็นแค่แผนของการจัดซื้อจัดจ้าง
เนี่ยดิฉันคิดว่ามันทบทวนได้แล้วก็เป็นอยู่ในลักษณะวิสัยที่นานาอารยประเทศเนี่ยจะสามารถทำความเข้าใจได้นะคะ
ว่าปัจจุบันนี้ถ้ามันจะต้องมีการลงทุนของภาครัฐใดๆเนี่ยนะคะมันจำเป็นที่จะต้องเป็นไปเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะ
ก็คือการจัดซื้อจัดจ้าง ต่างๆนะคะหรือว่าแม้แต่การซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เองถ้าทำได้ภายในประเทศเนี่ย
มันก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเงินหมุนเวียนภายในประเทศ
แต่ถ้าเกิดเป็นการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกา
มันก็เท่ากับว่ามันคือการไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกานะคะ
ในยามนี้ในยามที่มีทั้งวิกฤตสาธารณสุขวิกฤตโรคระบาดแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจไปในเวลาเดียวกัน
เนี่ยดิฉันคิดว่าทุกประเทศต้องเข้าใจนะคะว่า สัญญาที่เคยที่เคยให้กันไว้
แต่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกันจริงๆเนี่ย
มันยังสามารถที่จะอยู่ในวิสัยที่จะทบทวนได้
เพราะว่า วิกฤตของโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
นะคะแล้วก็ในทางกฎหมายเนี่ยมันมีการเจรจากันได้ใหม่อยู่แล้วค่ะ

คือถ้าเรามองว่าปีนี้ยังไงต้องช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ต้องช่วยภายในประเทศก่อนเนี่ยนะคะจากโควิด สิบ
ซึ่งมันคงอธิบายไม่ยากหรอกกับคนทั่วโลกนะคะ
แต่คำถามคือสมมุติผลักไปเป็นปีหกสี่จริง
คือคุณศรีกัญญาคือเราอาจจะต้องมองในแง่ดีไหมคะ
ว่าปีหกสี่มันโอ้โหอาจจะผ่านอีกตั้งหลายเดือนนะคะ
คืออาจจะไม่ได้ต้องการการกระตุ้นมากขนาดนั้น

คือ สี่พัน กว่าล้านมันเทียบกับ
งบประมาณของประเทศที่จะใช้มันมันนิดเดียวอะ

ก็เอ่อก็ต้องย้ำเรื่องเรื่องเรื่องของสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วครม.เองก็มีการมีคำสั่งให้ทบทวนงบประมาณปี หกสี่ แล้วนะคะ
โดยการตัดงบตัดงบในส่วนของงบลงทุนลง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เป็นคำสั่งมติครม.ออกมาแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็มีการตัดงบอบรมสัมมนา
ดูงานต่างประเทศอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ต้องการงบประมาณไปใช้ในการ
ฟื้นฟู แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าที่จะนำไปใช้ในการลงทุนในอาวุธยุทโธปกรณ์แน่นอนค่ะ